ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ด้วยกันถึงสี่ทุ่มกว่านะครับ
เราเชื่อว่าท่านยังตามคดีของน้องชมพู่อยู่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบ
จนถึงตอนนี้ยี่สิบกว่าวันแล้วยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะ

หลักฐานสำคัญที่ตามหาคือเสื้อของน้องชมพู่ก็ยังไม่เจอค่ะ
ถูกต้องฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจากการลงพื้นที่ของชุดสืบสวนนะครับ
เป็นชุดสืบสวนที่ระดมกำลังแบบสืบสวนมือพระการฝีมือดีจากกรุงเทพ
มาเพิ่มเติมเนี่ยแล้วเมื่อวานนี้ก็มาไล่จำลองเหตุการณ์แล้วก็ไล่หาพยานหลักฐานกันใหม่เนี่ย
วันนี้เราก็ตามไปนะครับไปเจอหลักฐานเพิ่มเติม
เป็นเสื้อไม่ใช่เสื้อกล้ามของน้องชมพู่หรอกนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับว่าเสื้อตัวนี้ที่เจอเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากน้อยอะไรยังไง
ที่สำคัญคือวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วย
แต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อนครับทุกผู้ชมครับวันนี้ครับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่อยู่ในพื้นที่บ้านกกอกหมู่บ้านกกตูม ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ค่ะ
ไปเจอหมอคนหนึ่งอ่าเป็นหมอที่เขาเป็นหมอดู ใช่คืออยู่ดีๆก็มาค่ะอยู่ดีๆก็มาที่บ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ ค่ะ มาจากกรุงเทพ นะคือความจริง
คุณนฤทธิตั้งใจจะไปถามคุณพ่อคุณแม่แหละว่าเออความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยตำรวจเชิญไปสอบปากคำตั้งแต่เช้า
ค่ะ แต่ว่าหมอคนนี้หมอดูคนนี้เขาชื่อหมอนัท เขามาจากกรุงเทพเขาบอกว่าเขาต้องการมาช่วย เขาต้องการมาช่วยตามหาหลักฐานสำคัญอย่างเสื้อกล้ามที่ยังหาไม่เจอของน้องชมพู่ เขาต้องการมาช่วยมาบอกว่าใครที่ทำร้ายน้องชมพู่หลักฐานสำคัญอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่า เขาวาดพงวาดภาพอะไรพวกนี้อยู่นะเขาบอกว่าเนี่ย
เป็นแบบนี้แบบนี้นี่นะฮะ คือตอนที่เจอเนี่ยเจอตอนบ่ายสามตอนที่กำลังรอพ่อกับแม่น้องชมพู่อยู่ที่บ้านเพราะว่าเขาไปที่สภ.กกตูมนะครับตำรวจมารับตัวไปสอบปากคำไปขอข้อมูลเพิ่มเติม รถเก๋งคันนี้เนี่ยนะขับมาถึงบ้านน้องชมพู่ มาถึงเนี่ยมาถามคุณนฤทธิ์ บอกว่าเออบ้านน้องชมพู่อยู่ไหนครับ คุณนฤทธิ์บอกว่าอ๋อเนี่ยแหละบ้านน้อง
เขาพาหมอที่เป็นหมอทรงนะหรือว่าร่างทรงมาจากกรุงเทพ จะมาช่วยหาเสื้อของน้องชมพู่ให้ อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ให้นะครับ อ่าส่วนนี้คือ ที่เพิ่งเจอวันนี้ ที่ชุดสืบขึ้นไปบนเขา อ่าเจออันนี้นะครับ ใช่ค่ะเป็นลักษณะคล้ายๆเสื้อกันหนาวค่ะ สีน้ำเงินแดงแบบนี้นะคะ ปลายแขนคลิปสีขาวแบบนี้ ครับ อ่า

ท่านรอฟังนะฮะเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องที่บ้านของน้องชมพู่ก่อนนะฮะช่วงบ่ายวันนี้ที่มีคนเดินทางมาจากกรุงเทพมาถามหาบ้านน้องชมพู่อ่าแล้วก็เจอคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราพอดีอ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ

อ่าเขาบอกกับคุณนฤทธิ์แบบนี้นะ
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ

คนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นหมอทรง
เป็นคนที่เขามีเรื่องของร่างทรงมีจิตมียานวิเศษอะไรพวกนี้นะครับ
เขาชื่อหมอนัทนะครับ ซึ่งหมอนัทเนี่ยนะครับ มาแล้วก็เดินทางมาที่บ้านของน้องชมพู่มาจากกรุงเทพนะครับ
บอกว่าตัวเองในอดีตชาติเนี่ยเป็นนักพรตนะผู้ปฏิบัติธรรมนะ
เป็นนักพรตที่ทรงศิลป์อยู่ในถ้ำทีนี้พอละสังขารแล้วก็ต้องมาเกิดใหม่
แล้วก็มาเป็นหมอนัทนี่แหละในชาตินี้เนี่ยเกิดมาเป็นหมอนัท
แล้วก็ได้เอาวิชาตั้งแต่ชาติในอดีตเนี่ยติดตัวมาด้วยตอนที่เป็นนักพรต
ไม่ว่าจะเป็นการเขียนอัคระเขียนยันสวดคาถาอาคมชั้นสูง
ซึ่งทั้งหมดที่หมอนัททำได้หมอนัทบอกว่าไม่ต้องร่ำต้องเรียนนะฮะ
เป็นวิชาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด อันนี้เขาบอกกับคุณนฤทธิ์ของเราอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าวิชาต่างเขาไม่ได้ร่ำเรียนอะไรมาเลยนะ
มันติดตัวมาตั้งแต่เกิด หมอนัทบอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งเคยทักว่า
อีกไม่นานร่างทรงของพระราหูจะมาอยู่ในตัวของเขา
ทำให้เขาจะมีตาที่สาม มองเห็นวิญญาณเห็นผีทุกตนได้
แรกเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ชินนะครับหลังจากนั้นก็ฝึกจิตจนนิ่ง
แล้วก็มองเห็นแล้วก็เอาวิชาความสามารถที่ได้มาเนี่ย
อย่างเช่นการถอดจิตไปที่โน่นที่นี่ได้เนี่ยเอามาฝึกเอามาใช้
แล้วก็บริกรรมคาถาได้เพื่อจะคลายมนต์ดำแบบนี้เขาทำได้
พอลงจากรถเสร็จหมอนัทบอกกับคุณนฤทธิ์ว่า
เดินทางมาจากกรุงเทพมาตั้งแต่ตีห้านะ
เพื่อมาช่วยดวงวิญญาณของน้องชมพู่เพราะว่าเขานิมิตเห็นน้องชมพู่
มาขอให้ช่วยเหลือน้องชมพู่แสดงภาพในนิมิตให้เห็น
ว่าตัวน้องชมพู่เนี่ยถูกคนร้ายทำร้ายยังไงจนตาย
แล้วหมอนัทบอกว่าคนร้ายได้เอาเสื้อของน้องชมพู่ไปซ่อนไว้ที่ไหน
เนี่ยฮะเขาบอกว่าเนี่ยตอนที่เขานิมิตสื่อกับน้องชมพู่ถึงเนี่ย
เขาวาดภาพไว้หมดค่ะเนี่ยบอกเนี่ยคุณนฤทธิดูสิ
พอผมสื่อเห็นอะไรยังไงผมวาดไว้หมด
ว่าจุดไหนที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปมีคนร้ายกี่คนเอาเสื้อไปไว้ตรงไหน
รูปร่างหน้าตาลักษณะคนร้ายเป็นยังไง
ภาพหน้าคนร้ายหน้าน้องชมพู่สภาพบ้านน้องชมพู่จุดที่คนร้ายเอาเสื้อไปซ่อนไว้
เขาบอกเนี่ยเขาวาดจากการสื่อของเขาที่เขาสื่อเห็นแล้วก็นิมิตเห็น
เนี่ย หมอนัทบอกกับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราว่า
วันก่อเหตุเนี่ยใส่เสื้อสีเขียวเข้ม ใส่กางเกงสีเขียวมีลาย
คนที่ฆ่าน้องที่เป็นคนร้ายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยหมอนัทบอกว่ามีคนเดียว
น้องชมพู่คือเราวาดสเก็ตไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่

ใช่ครับ ชุด เหมือนเป็นทหารนะครับข้าราชการ

ที่เห็นนะครับคนเดียวครับตอนที่ผมเห็นน้องทำภาพไปดูตอนที่โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืน

คนร้ายเอาก้อนหินทุบตีน้องครับ ก่อนจะนำน้องไปข่มขืน
พอข่มขืนข่มขืนเสร็จคนร้ายเลยจะทำลายหลักฐานจะเผาเสื้อแต่คราวนี้ไม่ได้เผา
ก็เลยขุดดินเพื่อจะเอาเสื้อน้องไปฝัง
นี่ฮะแต่หมอนัทบอกว่า
เขามาเนี่ยตรงนี้คือมาถึงบ้านน้องชมพู่เนี่ยแค่มาถึง
แต่เขาต้องไปสัมผัสในจุดที่มันเกิดเหตุเขาถึงจะสื่อได้มากกว่านี้
นี่ฮะหมอนัทก็ให้คุณนฤทธิ์เนี่ยช่วยพาไปหน่อยว่าเอ๊ะ
ตรงจุดไหนที่มันจะมีร่องรอยอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับช่องทางที่คนร้ายจะพาน้องไป
คุณนฤทธิ์บอกว่าถ้าตามข่าวที่ว่าตามตามกันมาเนี่ยมันจะมีไร่มัน
นี่นะฮะจุดนี้หมอนัทเขาเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมต้องขอไปดูหน่อย
เห็นไหมพอไปถึงเนี่ยเขาก็ยืนเพ่งบ้างหลับตามั่งเหมือนกับพยายามสื่อ
พยายามนิมิตถึงจะเข้ายานถึงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ
หมอนัทบอกว่าพอมาถึงจุดตรงไร่มันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เราก็เคยวิเคราะห์ว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางที่คนร้ายอาจจะอุ้มน้องไปนะจะพาน้องไปเนี่ย
เขาบอกเขาขอเวลาถอดจิตหน่อยตรงนี้ฮะขอถอดจิตหน่อย
เพื่อมองดูทางที่คนร้ายก่อเหตุ หลังจากนั้นก็บอกกับคุณนฤทธิ์ว่า
เส้นทางป่าไผ่รกทึบข้างไร่มันที่ทุกคนคาดว่าคนร้ายจะพาน้องชมพู่เข้าไปเนี่ย
ไม่ใช่ เขาบอกไม่ใช่ทางนี้ นะแต่ที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปเนี่ย
เป็นทางถนนคอนกรีตที่จะต้องเดินเข้าไปทางสวนยางพารา
เขานู้นอะคือจุดที่เจอศพน้อง ตรงนี้สวนยาง แต่คนร้ายเนี่ยเขาคาดว่าไปทางนี้ เข้าป่าแล้วขึ้นฝั่งโน้น
อยู่ด้านนู้นครับที่คนร้ายไป

คนร้ายเดินไปด้านโน้นครับไม่ใช่ด้านนี้ ที่ผมเห็น

นี่ฮะเขาบอกไปทางถนนคอนกรีต

เขาบอกไม่ใช่ค่ะไปทางนี้เลยนะฮะ

เส้นทางผ่านสวนยางพารา

เส้นประจำที่ชาวบ้านเขาใช้ขึ้นไป

ก็ไปอย่างนี้จะเอารถมาก็ได้นะครับ

เขาบอกว่าเขาทำสมาธิแล้วเนี่ย

แล้วก็เนี่ยฮะ คราวนี้เขาหยิบ

แล้วก็ใช้เวลาในการถอดจิต
เพื่อจะเพ่งดูเหตุการณ์ต่างเนี่ย

หมอนัทบอกว่าที่เห็นเนี่ยคือเห็นภาพน้องชมพู่

ใช้หินทุบหัวน้องชมพู่จนสลบ

วิ่งผ่านป่าสวนยางพารา

จุดที่คนร้ายซ่อนเสื้อของน้องเอาไว้

เจอศพน้องชมพู่ก่อนที่ภูเหล็กไฟ

แล้วถึงจะไปทำสมาธิทำคาถา

ปิดบังอำพลางตาทุกคนเอาไว้

ก่อนที่จะเดินขึ้นเขาไป
น้องหมดสติหรือยังฮะ หมดสติแล้วครับ
แปลว่าคนร้ายอุ้มไปเลย อุ้มไปเลยครับต้องนั่งนั่งดูใหม่หมดเลย
เพราะว่าป่าคนร้ายมันมีวิชาด้วยมันใช้วิชาปิดป่าด้วย

แปลว่าที่ที่เจ้าหน้าที่หากันไม่เจอนี่คือ
ใช่ครับพรางตา
นี่ฮะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะครับ
ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่จะเหมือนกันแทบทุกคนเลยเนี่ย
จะเป็นพระเป็นหมอธรรมหมอดูหมอทรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่บอกว่าคนร้ายมีวิชาอาคมมีมนต์ดำใช่ไหม
แต่ว่าหมอนัทคนนี้เขาบอกว่าคนร้ายมีคนเดียว
ค่ะอ่าแล้วก็จุดเส้นทางเนี่ยจะต่างกันนะครับ
หมอนัทบอกว่าที่มีคนทรงมีพระบอกว่าเสื้อน้องชมพู่อยู่จุดไหนตรงไหนเนี่ย
สำหรับเขาเนี่ยมองว่าจะต้องหาเสื้อของน้องให้ได้นะฮะ
โดยหมอนัทเนี่ยได้เดินไปยังตีนเขาแล้วก็ไปเก็บดินของภูเหล็กไฟแห่งนี้ไป
บอกว่าคืนนี้ต้องเอาดินพวกนี้ไปทำพิธีสื่อสารก่อน
ดินตรงนี้ที่เก็บไปเนี่ยถือว่าอยู่ในเขตภูเหล็กไฟแล้ว
เขาต้องเอาไปทำพิธีสื่อสารเอาไปคุยกับภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางของป่าตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวทำพิธีคืนนี้นี่แหละ ทำพิธีสลายมนต์ดำที่คนร้ายทำขึ้นนะ
แล้วพรุ่งนี้เขาบอกว่าเขาจะมาทำพิธีใหม่
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟไปตรงไหนอะไรยังไงเขาบอกว่าตรงนี้ยังบอกไม่ได้
แต่ว่าคืนนี้เขาต้องไปทำพิธีก่อน
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมในมุมเรื่องของความเชื่อเนี่ยค่ะ
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
ว่าระหว่างรอให้ตำรวจทำงานตามขั้นตอนของกฎหมายรอว่าเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้
มุมเรื่องของความเชื่อเข้าหาคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ตลอดเวลานะคะ
มีห้าสิบกว่ารายนะคะที่ติดต่อพ่อแม่น้องชมพู่ไปในเรื่องมุมของความเชื่อ
โทรศัพท์ไปหาก็มีไปหาถึงบ้านก็มีก็พยายามให้ข้อมูล
คือเขาก็พยายามช่วยแหละพยายามจะให้ข้อมูลในเรื่องของความลี้ลับความเชื่ออะไรต่าง
พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าจากไม่เชื่อตอนนี้ก็เริ่มเชื่อแล้วอะไรที่เป็นประโยชน์ก็รับฟังเอาไว้หมด
ดังนั้นในมุมเรื่องของความเชื่อทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพระอาจารย์ลายอีกรอบหนึ่ง
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้พระอาจารย์ลายเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราหลายต่อหลายครั้งนะคะคนนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็เคยพยายามจะบอกว่าให้นฤทธิ์กับเจ้าหน้าที่ไปจุดนั้นจุดนี้นะ เสื้อของน้องชมพู่ที่จนถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอมันอยู่บริเวณนั้นบริเวณนี้ อืม
ทีมข่าวของเราก็เคยพยายามเดินตามหา แต่ว่าล่าสุดพระอาจารย์ลายบอกว่าสาเหตุที่ยังไม่เจอเสื้อของน้องชมพู่ก็เพราะว่าคนร้ายมีมนต์ดำสับเปลี่ยนเสื้อของน้องชมพู่เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆอืม
แต่ว่าล่าสุดพระอาจารย์ลายนั่งสมาธินิมิตเห็นก็เลยบอกนฤทธิ์ว่าเอาอย่างนี้ ลองไปหาอีกรอบ นิมิตที่พระอาจารย์ลายมองเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ
เห็นว่าคนร้ายเอาเสื้อของน้องชมพู่ไปมัดพันเอาไว้กับหินขนาดเท่าฝ่ามือและค่อนข้างมีน้ำหนักยัดใส่ถุงพลาสติกใส ไล่อากาศในถุงออกจนหมดและมัดปากถุงโยนทิ้งลงแหล่งน้ำความลึกประมาณเครับ อว
พระอาจารย์ลายบอกว่าอยากให้นฤทธิ์ทีมข่าวของเราลองดูหน่อย ตามไปที่แหล่งน้ำในหมู่บ้านอะ
เสื้อจมอยู่ใต้น้ำ น้ำจะเป็นน้ำนิ่งๆไม่มีกระแสน้ำพัดไปไหนให้ลองไปหา

นฤทธิ์เลยลองไปนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนสองนายขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟอีกรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าแหล่งน้ำบนภูเหล็กไฟก็ต้องเป็นที่อ่างกก อยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ประมาณห้าร้อยเมตรบริเวณแถวนี้นะคะ
นี่นะคะมีประมาณสักสิบจุดได้ที่เป็นแอ่งน้ำแบบนี้นะคะ คุณนฤทธิ์กับเจ้าหน้าที่อุทยานพยายามใช้มือใช้ไม้เขี่ยดู ครับ
ดูว่าลึกแค่ไหนด้านล่างมีอะไรไหมมีเสื้อของน้องชมพู่ไหม
ก็ทำตามนิมิตของพระอาจารย์ลายอะนะ แต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
ก็พยายามค่ะคุณนฤทธิ์กับเจ้าหน้าที่อุทยาน
พยายามค้นหาคุณนฤทธิ์เลยตัดสินใจ งมค้นหานะคะ
ครั้งนี้กะว่าจะแบบคือลงไปให้สุดก่อนหน้านี้เคยไปแล้วรอบนึง
เอามือลองล้วงดู ลองเอาไม้ดูตอนนี้ลงทั้งตัวนาริสบอกเดี๋ยวผมลงทั้งตัวเลย
ลองหาให้นี่นะคะก็ใช้มือควานใต้น้ำ
เผื่อจะเจอเผื่อจะเจอเสื้อน้องชมพู่เผื่อจะเจออะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญที่คนร้ายซ่อนอยู่
หรือแอบทำตกหล่นเอาไว้ นี่นะคะ แต่สุดท้ายยังไม่เจอจริงๆคุณผู้ชมนี่ค่ะ ครับ อืม
มันจะไม่มีอะไรเลย ถ้ามีมันจะมีเห็นแล้ว
มีแต่กบเขียดนะครับ

นี่ค่ะคือบางหลุมเนี่ยน้ำก็ตื้น
ครับบางหลุมน้ำก็ลึก
แล้วนาริสทีมข่าวของเราบอกว่ามองเผินจากภายนอกมองไม่ออกค่ะ
ว่าจุดไหนลึกตื้นขนาดไหนบางทีเนี่ยเห็นไหมเดินเดิน

ไม่เจอนะคะ ตามนิมิตของพระอาจารย์ลายเนี่ยยังไม่เจอครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกว่าอ่างกกตรงนี้เป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านไปแวะพัก
ไปใช้น้ำตรงนี้กันเยอะค่ะแล้วก็เป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าที่จะแวะมากินน้ำ
แอ่งน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะจะมีอยู่หลายแอ่งประมาณสิบแอ่งได้
ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่าก็พยายามหา แต่สุดท้ายก็ยังไม่เจอค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย
ปกติก็จะมีน้ำอยู่ตลอดไหมฮะ หน้าแล้งก็ไม่มีครับ
ช่วงเข้าเริ่มฤดูหน้าฝนก็มีครับ ช่วงนี้น่าจะมีไปเรื่อยๆนะครับ
ครับเมื่อเมื่อกี้เราลองหากันดูนี่เป็นไงฮะเจอไหม คงจะไม่แห้งครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่เจอครับ
ส่วนการหาหลักฐานต่างบนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน

ต่อเนื่องมาทุกวันมากว่าสองสัปดาห์แล้ว

วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนด้วย
วันนี้เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังออกเป็นสามชุด

เริ่มต้นตั้งแต่จุดที่เคยไปเจอแหวนสแตนเลส
บริเวณตีนเขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ซึ่งหัวหน้าชุดเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
ไม่ว่าจะเจออะไรต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างอย่างละเอียด

ชุดที่เดินเท้าลงมาตามทานน้ำคลองบุง
ซึ่งเส้นทางคอค่อนข้างจะลาดชันนะฮะ

แล้วฝนก็เพิ่งหยุดตกด้วย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยเดินลัดเลาะนะฮะ
จนกระทั่งจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอกับขวดเครื่องดื่มชูกำลัง

หลักฐานก่อนมาตรวจสอบก่อนนะ
ซึ่งจุดที่พบกับสิ่งของสามสิ่งนี้
ห่างจากจุดที่พบแหวนสแตนเลส

เกี่ยวข้องกับคนร้ายในคดีน้องชมพู่

ขวดน้ำเป็นสิ่งที่คนร้าย

เพราะว่าพามาตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
กว่าจะเจอศพก็สิบสี่พฤษภาคม

เพื่อบำรุงกำลังอะไรพวกนี้นะครับเขาก็อาจจะทิ้งไว้ก็ได้ ก็เป็นไปได้หมดแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเก็บทุกอย่างค่ะทุกอย่างที่เจอเก็บไปตรวจสอบก่อน ค่ะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวให้ตำรวจ
เข้าไปขยายผลอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้น
เจ้าหน้าที่เดินไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ทุกผู้ชมครับตรงจุดนี้ครับ

กำลังปูพรมค้นหาแถวนี้พอดี

ไปหาหลักฐานคดีน้องชมพู่เนี่ย

อย่าไปกลัวให้ตามไป

แต่คุณวิมลวันบอกอันนี้ตามงูสิงไม่ได้วันนี้

ต้องไปกันตามทางที่เจ้าหน้าที่เขากำหนดไว้

เพราะว่าช่วงนี้หลักถงหลักฐานต่างเนี่ยมันสำคัญ
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปต่อนะครับ
ลัดเลาะไร่มันสำปะหลังไป

นี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นเสื้อตัวหนึ่ง

แล้วมีขวดเบียร์ที่แตกแล้ว

คือถ้าดูจากสายตา

จะประมาณไซส์เอ็ม

จะใส่ก็ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะ

เหมือนเสื้อวอร์มอะไรอย่างนี้นะครับ

ถ้าจะมองว่าเป็นของคนร้าย

อันนี้มันก็ได้แต่ถ้าเป็นของคนร้ายจริง
ทำไมมาตกมาทิ้งข้างทางแบบนี้ ค่ะ เออมันก็เจอง่ายไปหรือไม่
หรืออาจจะซุกซ่อนไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันหลุดออกมา
หรือว่าช่วงนั้นเผลอทำตกทำหล่นเอาไว้ ไม่ทันได้เก็บ
มันก็เป็นไปได้หมด หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือก็เป็นของชาวบ้าน
เขาก็มาลืมทิ้งเอาไว้หรือมาวางทิ้งเอาไว้มันก็เป็นไปได้หมด
แต่เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปก่อนค่ะนี่นะฮะเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างตอนนี้
สำคัญนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าแถวนี้เนี่ย
เจ้าของไร่มันสำปะหลังเป็นใครเป็นของคนงานของเจ้าของไร่อะไรเขาหรือเปล่า
นี่นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องไปตรวจกับ ดี เอ็น เอ อะนะ
ไปเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ในกรณีคดีของน้องชมพู่ ส่วนชุดคลี่คลายคดีอีกชุดนะครับ
วันนี้ปูพรมไปทางทานน้ำคลองบุงอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วไปเจอนี่ครับ
ปลอกมีดสีฟ้าลักษณะมีรอยไหม้ไฟอยู่ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะตกอยู่นะครับ
ตรงเนี้ยจะห่างจากจุดที่ไปเจอแหวนสแตนเลสประมาณห้าร้อยเมตร นี่ฮะ
สีดำอีกด้านหนึ่งเนี่ยอันนี้ถูกไฟไหม้นะ
จุดนี้ถ้าท่านจำได้นะครับเมื่อวานนี้หมอธรรมเจ้ยจากจังหวัดกรสินเนี่ย
ที่มาที่บ้านของแม่น้องชมพู่บอกว่าคนร้ายสองคน
นำเสื้อน้องชมพู่ไปซุกซ่อนไว้ใต้ขอนไม้บริเวณที่มีทานน้ำสองสาย
ไหลมาบรรจบกัน แต่จากการลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่วันนี้
เราไม่เจอขอนไม้นะฮะตามที่หมอธรรมเจ้ยเคยบอกเนี่ยนะ
แต่ว่ารักษณะพื้นที่มันก็เป็นลักษณะเหมือนกับทานน้ำสองสาย
เนี่ยนะฮะ หลักฐานคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าจะดูจนถึงวันนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่ทีมข่าวของเราไปเจอมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่
อุทยานแห่งชาติภูผายนในวันนี้เนี่ยแต่ถ้าจะสรุปให้ชัดเลยนะ
ตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุของน้องชมพู่
เจ้าหน้าที่เจอหลักฐานอะไรไปยังไงแล้วบ้าง เอาวันแรกที่เจอศพน้องชมพู่ก่อน
สิบสี่พฤษภาคมวันนั้นนะครับเจอกางเกงขาสั้นที่น้องชมพู่ใส่ไปด้วย
วันที่ถูกลักพาตัวออกไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
ผลตรวจออกมาแล้วนะครับกางเกงของน้องชมพู่ไม่พบดีเอนเอของบุคคลอื่นนะฮะ
รองเท้าแตะที่เจอในวันนั้นเหมือนกันสิบสี่พฤษภาคม
ก็ไม่พบดีเอนเอของบุคคลอื่นเช่นกัน ส่วนเสื้อกล้ามที่น้องชมพู่ใส่ไปในวันนั้น ค่ะ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับแล้วเจ้าหน้าที่คาดว่าจะต้องเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่จะต้องมีร่องรอยของคนร้ายอยู่บ้างนะฮะไม่รู้ว่าไปซ่อนตรงไหนอะไรยังไง
นอกจากนี้นะครับในวันต่อต่อมาที่พยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย
ยังไปเจอรถแบ็คโฮของเล่นเด็กนะรถแบ็คโฮคันสีเหลืองเนี่ยนะฮะ
ไปเจอเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคมก็ตรวจสอบจนพบแล้วที่มาเนี่ย
เป็นของน้องอาชิเป็นเด็กรุ่นเดียวกับน้องชมพู่เพื่อนบ้านกันอะ
เอามาเล่นเอาไว้เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมแล้วก็ลืมทิ้งไว้
ก็ไม่รู้ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมน้องชมพู่จะถือติดมือไป
หรือว่าคนร้ายเอาหลอกล่อน้องไปเอาเป็นว่าผลดีเอนเอก็ออกมาแล้ว
ไม่พบดีเอนเอของบุคคลอื่นที่ต้องสงสัยนะฮะ
ส่วนเสื้อลายพรางที่เคยไปเจอนะครับตรงเนี้ย ลักษณะเก่าตะไคร่น้ำขึ้นแล้วตำรวจ
เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่คงจะถูกทิ้งเอาไว้นานแล้ว
ตอนนี้กำลังตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไร
กับคดีของน้องชมพู่หรือไม่ อืมดังนั้นนะคะจากหลักฐานทั้งหมด
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปคำถามก็คือตอนนี้คดีคืบหน้าถึงไหนแล้ว
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารองผบตรบอกว่าคดีคืบหน้าไปประมาณร้อยละสามสิบ อืม
แต่ล่าสุดวันนี้รองพบตรบอกว่าคดีคืบหน้าไปร้อยละห้าสิบแล้วค่ะ
ขยับขึ้นมาตามลำดับนะคะตำรวจบอกว่ามีข้อมูลเพิ่มค่อนข้างเยอะ
แต่ตำรวจไม่สามารถให้ข้อมูลกับทีมข่าวได้ทั้งหมด
เพราะเกรงว่าจะกระทบกับรูปคดีและเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวทัน
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปที่สภ.กกตูมที่จังหวัดมุกดาหาร
ผ่านมายี่สิบกว่าวันแล้วก็ประชุมร่วมกับ
พลตำรวจรียันยงเวทโอสถรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารประชุมสามชั่วโมงกว่าค่ะ
รองพบตรบอกว่าณตอนนี้นะคะ หลักฐานที่มี
ถือว่าคืบหน้าไปกว่าร้อยละห้าสิบแล้วนะคะ สอบปากคำร้อยกว่าปากแล้วค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นการถามข้อมูลหรือเป็นการสอบปากคำเพื่อหาพยานบุคคล
คนที่จะพอเห็นว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยในวันเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
มีใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงบ้างมีอะไรที่มันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
สอบปากคำโอ้โหเป็นร้อยปากแล้วค่ะ และผบตรองผบตรบอกว่า
คัดแยกกลุ่มผู้ต้องสงสัยเอาไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน สิ่งที่ยังต้องรอก็คือ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างละเอียดค่ะ
ผลดีเอนเอที่ออกมาแล้วนะตอนนี้ยังไม่พบดีเอ็นเอของบุคคลอื่น
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอันนี้เป็นผลตรวจ ดี เอ็น เอ เบื้องต้น
ต้องรอการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ตอนนี้ไม่ได้มุ่งเน้นไปแค่เรื่องทางเพศหรือว่าเรื่องของการกระทำอนาจารย์เท่านั้น
ประเด็นแวดล้อมอื่นยังอยู่ค่ะยังไม่ตัดทิ้งนะคะ
ผลชนสูตรของน้องชมพู่ออกมาแล้วแต่ไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวได้ค่ะ
รายงานการชันสูตรเนี่ย ทาง แพทย์นิติเวชนะครับก็ได้ออกมาแล้วในส่วนที่อุบลราชธานีนะครับแต่ว่าสาเหตุการตายนี่ก็คง คงขอไม่พูดดีกว่านะครับ
ผมมองว่าเขาทำได้ดีพอสมควร เพราะอย่างที่เราเห็นว่าเขาสามารถจะเก็บเส้นผมไปได้ด้วย
ทำไปจนกว่าจะถึงที่สุดนะครับแล้วเราก็หวังว่าเราจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้

ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าประชาชนมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ครับ
ผู้ต้องสงสัยมีเบาะแสอะไรบอกกับตำรวจได้ทันทีนะคะ
เพราะว่าทุกอย่างถือเป็นเบาะแสสำคัญในการจับกลุ่มคนร้าย
ตำรวจก็ยังทำงานอยู่ทุกวันนะครับตอนนี้ก็ถือว่า
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรามาตลอดนะครับว่า
ถ้าจะให้เชื่อเนี่ยก็ยังยืนยันว่า
ขอเชื่อและรอเรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางตำรวจเป็นหลัก
ใช่ค่ะและพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เชิญตัวไปสอบปากคำหลายรอบมาก
เมื่อวันเสาร์เนี่ยสอบปากคำสิบชั่วโมง
ตั้งแต่เช้าถึงทุ่มนะวันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
วันนี้ก็มารับตัวไปใช่ค่ะนะฮะคงต้องการข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติม
พ่อกับแม่บอกว่าตำรวจถามคำถามเดิมค่ะ
ก็ต่อไปทุกอย่างเท่าที่รู้ก็ต่อไปเหมือนเดิมพ่อกับแม่บอกแบบนี้นะคะ นะครับ
วันนี้หนึ่งมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ของน้องชมพู่นะฮะค่ะ
วันนี้อายุครบสามสิบเก้าปี
นี่คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าวทุกวันฮะ อืม
ได้เจอได้ถามได้คุยกันทุกวันนะฮะ
วันนี้ก็เลย ก็รู้แหละว่าอยู่ในช่วงของความเศร้าสลด
ความโศกเศร้าเกี่ยวเรื่องลูกสาวฮะ
แต่ก็อยากให้ได้ชื่นใจบ้างเล็กน้อย
คุณนฤทธิ์ก็เลยซื้อเค้กไปฝาก
ให้แม่น้องชมพู่ได้ทานเค้กวันเกิดนะครับ

จะได้เป็นกำลังใจอย่างหนึ่ง
สดิ้งลูกสาวคนโตพี่สาวของน้องชมพู่วันนี้ก็อยู่ด้วย

ค่ะ ถึงวันนี้ไม่มี ก็ก็อยากยังอยากให้ ผมยังอยากให้อยู่ ไม่รู้ดิทำข่าวมาด้วยกัน ก็ อยากให้แม่ เจอ ใช่เจอ เจอไวๆเจอคนร้ายไวๆแล้วก็นั่นแหละให้ ให้มันผ่านเรื่องไม่ดีไป ค่ะ ค่ะ เราจะมีความสุขนะต่อไป นี้นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คงจะเหมือนกับทุกคนที่ติดตามข่าวของน้องชมพู่นะฮะ
อยากจะให้คดีเนี่ยคลี่คลายเร็วเหลือเกิน
จะได้ชัดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ใครทำอะไรกับเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้
วันนี้ก็วันเกิดของคุณแม่นะครับ
ก็อยู่กับลูกสาวคนโตนะครับ
ในวันที่ลูกสาวคนเล็กก็ไม่อยู่แล้ว
แต่อย่างน้อยก็พอได้มีรอยยิ้มให้เห็นขึ้นมาบ้างนะครับ
ขอบคุณคุณนฤทธิ์ที่มาทำข่าวแล้วก็ซื้อเค้กมาอวยพรวันเกิดให้นี่ฮะ
วันนี้ตำรวจได้ เชิญตัวคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
ไปตั้งแต่ช่วงสายสายอะนะกลับมาก็ช่วงเย็นเย็นกลับมาที่บ้านเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็ไปรับไปส่งนะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าที่ตำรวจได้ให้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะ
ซึ่งวันนี้รองพบตรลงพื้นที่มาสอบถามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกันด้วยซึ่งรองพบตรได้บอกกับพ่อกับแม่น้องชมพู่ว่าขอให้มั่นใจว่ายังไงตำรวจจะจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้อย่างแน่นอนนะ
แม่บอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยสำหรับแม่
เพราะว่าได้รับคำมั่นใจความมั่นใจจากทางรองผบตรที่รับผิดชอบดูแลคดี ที่ยืนยันว่ายังไงตำรวจจะจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวแม่ให้ได้ อืม
แม่บอกนี่คือของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่าที่สุดเลยในวันนี้
ใช่ค่ะคือพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกเลยว่าทุกครั้งที่ตำรวจเรียกตัวไปพูดคุยเนี่ยนะ
ถามตำรวจทุกครั้ง จะจับคนร้ายได้ไหมครับท่านตำรวจย้ำว่าจับได้แน่นอน
เดี๋ยวเราก็จะตามความคืบหน้าจนกว่าจะจับคนร้ายได้ในคดีนี้นะคะ